ระหว่างทางที่มันแบบว่าเริ่มแบบ

ก็ระหว่างนั้นนะคะก็คือในกลุ่มเพื่อนนะคะ
กลุ่มเพื่อนทางฝ่ายผู้หญิงเนี่ยค่ะ แก๊งเฟอร์บี้อะนะ
เขาก็แบบว่ามีพูดคุยปรึกษากันนะคะ

ไฮโซบางท่าน ดาราบางท่าน

เพราะว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่าน้องเต้ยเจรินพรสวยน่ารัก
ก็เป็นคนน่ารักแล้วก็อัธยาศัยดีนิสัยดีด้วย

ผู้ชายเดินมาหนึ่งร้อยท่านเนี่ยค่ะ

โพลมาจากแจ๊กกะลีนนี่แหละค่ะเพราะว่าถาม
เพื่อนมาแล้วหลายคนแล้วเขาคือคนเสน่ห์แรง

ซึ่งนะคะเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยค่ะ
หลายคนก็เอาไปเปรียบเปยเปรียบเทียบอะไรอีกไหมคะ

ที่บอกว่าในสมาชิกแก๊งเฟอร์บี้นะคะ

เป็นการทวนความจำการบ้านวิชาบันเทิง

ท่านแรกค่ะคุณแมทพารณี

ทราบกันนะคะ อันนั้นคือเขาเลยเคย น้องมิ้น
น้องมิ้นชะลิดาแล้วก็คุณภูผาซึ่งเป็นน้องของคุณสงการ
ดองกันเห็นไหมคะเกี่ยวดองหนองยุ่งกันไปนะคะ
ถัดมาค่ะแต้วนัทพรสดร้อนนะคะมีข่าวนะคะกับไฮโซเซน
อ่านะคะตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ปิดท้ายผิดไม่ใช่
ปาไนปาไนกับแต้ว ฉันเห็นหน้าเซนที่ใส่แว่นน่ะมันของมิว
โซปาไนไฮโซปาไน เออไฮโซปาไนนะคะที่เคยเป็นแฟนเก่าวุ้นเส้นน่ะ
เออและคู่ของแต้วนะคะแล้วก็ปิดท้ายกับมิวนิถาเพิ่งแต่งงานไปกับไฮโซเซนค่ะ
ซึ่งเขาก็เมาส์มอยแหล่งข่าวเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าจริงเนี่ย
คือเต้ยเนี่ยก็คือพูดตรงคือไม่ไหวกับอเล็กละ
คือมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะแต่ว่ามันไม่ใช่สไตล์ที่เราชอบ
เดี๋ยวคือไม่ใช่สไตล์ที่ชอบนี่คือยังไงคบกันมาตั้งสามปีแล้ว
เพิ่งมารู้สึกว่าชอบคนรวยหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับรวยไม่รวยแต่ว่ามันแบบไลฟ์สไตล์อะไรต่างนานา
นะคะแล้วก็อเล็กเนี่ยอันนี้แหล่งข่าวเขาว่ามานะอเล็กพยายามปรับตัว
ปรับจูนต่างนานาอยู่นะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็เพลงของพี่บอยพีชเมเกอร์
ไม่ไหวอย่าฝืน ท้ายที่สุดแล้วก็เมื่อวานนี้ละ นี่

เอาเหรอ อะสักอย่างแล้วล่ะคุณผู้ชม เหรอ

ดิฉันดูเมื่อวานนะน้องท่าทางในแววตาน้องอะมันเศร้า
แล้วก็ที่เจอน้องน้องหล่อกว่านี้

สงสารอเล็กอันนี้ภาพแพมภาพนะ

ก็เพื่อนก็บอกว่าจริงก็รู้มาก่อนหน้านี้แล้ว

ไปลงรูปกับอเล็กแล้วลงไอจีไป
แล้วก็บอกว่าเออแท็กแบบ ปกติไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างนี้แคปชั่น
แล้วก็อเล็กก็มาตอบบอกว่าอยู่ข้างไหนก็ได้แต่อยู่ข้างเราเถอะอะไรเงี้ยเออ คือมัน เอ็นดู

ไม่กี่วันเองนะบอกว่าเฮ้ยเล่นเก่งแล้วอะ เธออย่าว่าอะไรเลยล่าสุดก่อนเข้ารายการเนี่ยค่ะ ก็คุณเอ่อเต้ยจรินพรก็โพสต์ภาพดอกทิวลิปนะคะแล้ว
มีเรื่องราวตั้งแต่อเล็กซ์เรนเดลในเรื่องเก่าเราไม่พูดถึง
แล้วอเล็กธิรเดชนะคะก็ยังไปเม้นให้กำลังใจอยู่เลย
สรุปอะรอฟังจากคุณเต้ยจรินพรดีกว่านะคะว่ามีคนมาจีบจริงหรือเปล่าเพราะว่า
ที่พี่แจ๊กกะรีนเล่าเนี่ยเป็นข้อสันนิษฐานนะคะ
พี่เอาจริงนะที่ฟังสัมภาษณ์ของอเล็กเมื่อเช้าเนี่ย
อเล็กเขาบอกนะพูดแต่เรื่องราวดีถึงเต้ยตลอดเลย

ที่สุดเรายังเป็นเพื่อนกันได้ ใช่นะคะรอดูกันอีกทีละกันเนาะ